ได้ติดตามมากมายหลากหลายแต่เรื่องที่
บอกกันเป็นประจำเรื่องของมาตรการของทางภาครัฐ
ที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้
ถูกต้องนะคะส่วนเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังเป็นข่าวดี
เกี่ยวข้องกับการขยายระยะเวลาช่วยเหลือเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่ะ ครับ
มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะมีมติเห็นชอบในการขยายเวลา
ในการช่วยเหลือภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นับตั้งแต่ตุลาคมปีนี้ถึงกันยายนปีหน้าสิบสองเดือนเต็มเลยคุณชนะ
ใช่ครับโดยกรณีที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือน
ก็ติดต่อกันเนี่ยสามเดือนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าให้ใช้ไฟฟ้าได้ฟรีนะครับก็แต่ละครัวเรือนก็จะแตกต่างกันออกไป
ส่วนกรณีในการใช้ไฟฟ้าเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนเนี่ยก็ให้ใช้สิทธิ์ในวงเงินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ
หากเกินนั้นเกินวงเงินผู้ใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟนะครับ
แล้วก็จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า ล้านครัวเรือนก็สามารถขอรับสิทธิ์ได้ที่การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ

ต้องแล้วจะได้รับการสนับสนุนค่าน้ำเนี่ยวงเงินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ถ้าใช้เกินหนึ่งร้อยบาทไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทจะได้เงินสนับสนุนหนึ่งร้อยบาท อืม
ผู้ใช้ก็จ่ายส่วนต่างไปนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทเนี่ยก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนส่วนนี้
ใครที่คิดว่าตัวเองนี่นะต้องการขอความช่วยเหลือหรือว่าขอใช้สิทธิ์ส่วนนี้ติดต่อที่การประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคได้เลยนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของตัวเราเองนะเราเองเนี่ยก็เลยมาตอกย้ำบอกคุณผู้ชมไว้แบบนี้ไม่อยากให้พลาดสิทธิ์พวกนี้นะครับ

เรื่องต่อไปนะฮะไปดูกันหน่อยแล้วกันเขาบอกว่าไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาแอบอ้างว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจตำรวจอะไรแบบนี้
โอ้โหดูท่าทางน่ากลัวมากบางช่วงไปเอาปืนออกมาด้วย
แล้วเป็นปืนสงครามด้วยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โห กลับมาก็โหกเวกโวยวายแล้วคุณชนะเป็นอะไร
อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยตื่นในช่วงเวลาบ่ายแบบนี้ไงอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับมาดูรายการของเรากันก่อนนะครับกับคู่กัดสะบัดข่าว
เรื่องแรกเอามาให้ดูกันเพราะฝากเตือนภัยกันจริงนะครับเรื่องของพิษภัยยาเสพติดที่ทำให้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งเลยครับ
ระวังจับอาวุธเหรอระวังระวังจับอาวุธเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน

นี่ ต้อง เสียน้องนะเดี๋ยวเสียน้องนะเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
จังสัน

อ๋อ

ระวัง
ปืนล้ม

มา

ระวังขา

สิบตำบลทุ่งทอง

ในบ้านไม่พอออกมา

โอ้โหแล้วยัง

กันค่ะ ไม่แดกค่ะไม่ขอพี่ดิ

กเลิกครับ ผมไม่ อันนี้ส่งให้ป้าคืออะไร

ก็สินค้าของป้าป้ามีสิทธิ์แกะดู ไม่
ใช่ ไม่ใช่ป้าสั่งป้าจะคืนไป

รู้ ผมเป็น อันนี้ก็ดู

อย่าเถียง อ้าวเนี่ย

จ่อจ่อหัวจ่อคน

ค่ะ คาเรียวอะ ฮะ คาเรียวอะ

แม่งแดกยาบ้าเกิน ป้าเอ้ย ทำอะไร แจ้งดิ โทรแจ้งสิโทรแจ้งสิ ป้าพี่น้ำเร็ว แจ้งลุงผู้ใหญ่แจ้งลุงผู้ใหญ่ก่อน พ่อพ่อพ่อโทรหาผู้ใหญ่พ่อ

ไรกันบ้าง

จัดกระบวนพร้อมกัน

จัดกระบวนพร้อมกัน

เลยครับเนี่ยคุณผู้

ที่เขาเนี่ยเป็น

นี้ฮะเขาเนี่ยฮะก็ทำการ

ค่ะ

กันแล้ว อยู่จังหวัดไหน ฮะ กรุงเทพไปแล้ว

ทัพบก อ่า กองทัพบก
สอบถามกันเหรอ ใครเป็นผบ ฮะ ใครเป็นหัวหน้าหน่วย

เอาเป็นหัวหน้าหน่วยเลย แม่น
ระดับหัว

ไหลศรัทธาใน

ไม่เข็ดไม่เข็ด

ดูครับนะคะ

ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้หลัง

หลังเสร็จพิธี

มีอะไรบางสิ่งอย่างมาดึง

อืม ทำตอนช่วง

คืนจ้ะ อ๋อเป็นอยู่นาน
ไหมครับ ไอตอนที่
จิ้มลูกตาเป็นแป๊บเดียวค่ะ

ตุกเหมือนดึงข้างในอะนาน

นะคะ ครับ สบาย

จารณ์มีเยอะ อะเนี่ยครับ

จัดกระบวนพร้อมกัน

สาเหตุที่

เขามาเอ่อ
จุดไฟ

ทรัพย์สินของ ใน

กู

สุดวันที่สิบแปด

ยายอีกครั้งหนึ่งค่ะ

นะคะ

เนี่ยฮะ
โอ้โห ของ

ค่ะครับซึ่งเป็นแม่ค้า

นี่แหละฮะพอวาง

ที่เห็นนะฮะข้าวของ

แล้วกันค่ะ ก็พูดก็มาไว้มากับพี่อะซึ่งอย่างว่ามันคนเยอะพอดีเลยซึ่งมันก็ไปหนังแป๊บนึงซึ่งอะไม่เกี่ยวที่มันมายืนเฝ้าหน้าร้าน
เสียงดังว่าเออติดเบียร์เขาไม่ให้เป็นนั่นเป็นนี่ที่นี่มายิน
จำพูหน้าร้านอยู่เลยซึ่งมันหน่อยถามว่า
ให้ไหมเบียร์พันหนึ่งซึ่งไงมาบอกว่าซึ่งไงก็เลยว่าน้องนี่ผีบอกเลย
ใช่ไหมว่าผีเศร้าคุยกันแล้วแต่เนี่ยเออฟังเลยทีนี้ อืม

เดี๋ยวไปที่

ไหมล่ะ

กลัว

สไปเดอร์แมนอะ โอ้โห เนี่ย

นะฮะ คลิปเนี่ยเห็นเลย

สิครับ หยุด
หยุด หยุดหยุด

โอ้โห ไก่นั้นน่ะ

นะฮะโอ้โหคือเรื่องของเรื่อง
เนี่ย คือผู้หญิง

ไง เออ คนขับรถ

ถ่ายคลิปนี้ได้เออเอออะ

สบัดข่าว

แล้วล่ะครับ ค่ะ โดยขอบใจหลายๆเด้อลูกค้าใครอยากเป็นแฟนแม่ค้าสิซื้อซวยแม่ค้าน้อยก่อน ว่าซ่านไปอีกเนาะถ้าใครที่เอาเนาะ inbox หาแม่ค้าเลยเด้อแม่ค้าอ่านบ่ทัน แบบคอมเมนต์มันมารัวๆเลยนะลูกค้า ลูกค้าจ๋ามื้อนี้
ต้องได้ เจ็ดแปดพัน
เนาะลูกค้าเพลงมาแล้วเจอลูกค้า ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาเรือ โอ้โห อ้าวลูก

นี่ ไม่ธรรมดา

ชนะนะแล้วมี

นะคะ จ้า รวย

คะ เออ
ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่
โอ้ย ดูแล้วเหมือนแบบ คุณชนะ
อื้อหือโมโห

หน้ามุ้ยเลยอะ

มันลู่ล้ม อ๋อ

เอางี้แล้วกัน

ชัดในคู่กัด

ครับ

สั่นน่ะ

เชอรี่ นี่อย่าง

เด้เมียน้อยพ่อเด้

สีได้แล้วลูกไปพาไปเลือกสีเลย พอบอสอะเอา แม่ ดีเด้
เพิ่มอีกบ่ล่ะ เอาไอพอดไอแพดมูนันนะ จัดไปลูกจัดไปขึ้นรถ โอ้ย ทอด